รักก็ไม่ดีเงินก็ไม่มีงานก็แย่คุณแม่ก็ไม่สบายโอ๊ย
ถ้าจะแบดเดย์ขนาดนี้หลีขอหนีไปดาวพลูโตดีกว่าค่ะ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังถึงช่วงนี้หลีจะเจอวันแย่แต่ยังมีสปิริตทำหน้าที่ดูดวงให้ทุกคน
กับห้าราศีที่จะเจอวันแบดเดย์เซจนลมส่วนใครจะเจอแบดเดย์ยังไง
ให้ไปเริ่มที่ผู้โชคดีราศีแรกกันโลกอันดับห้าราศีธนูช่วงนี้พี่ธนูต้องเจอ
เจ้านายด่าหาเงินไม่เจอเผลอรักคนใจร้ายไม่สบายเพราะงานเยอะโอ้โห
ถ้าเจอแบบนี้ตายแน่แต่ถ้าพี่ธนูกินสิ่งนี้แล้วจะหาย
นั่นคือดัตนิวโฟร์อินวันเพราะมีแคลเซียมที่ช่วยให้กระดูก
และฟันแข็งแรงและกรดอะมิโนที่เสริมพลังให้แข็งแกร่ง
สามารถตอบโต้เจ้านายได้อย่างคล่องปากแถมยังมีจุลินทรีย์ที่ช่วยให้หุ่นเพลียว
พร้อมวิตามินทำให้ผิวใส มันก็จะโดนจีบหน่อยหน่อยเอะเอะเป็นไม
ขายมันตรงตรงนี้แหละไม่ต้องทำเนียนอะไรทั้งนั้น
เข้าใจกันเนอะตะเองเอ้าขายเสร็จแล้ว
ชิ่งไปราศีต่อไปให้ไวเลยพยาค่ะ อันดับสี่ราศีกัน
ช่วงนี้ต้องดูแลครอบครัวเป็นพิเศษเพราะมีเกณฑ์ที่คนในครอบครัวจะล้มหมอนนอนเสือ
แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะไม่ได้เป็นอะไรมาก อาจจะลมเพราะลื่นง่วงขี้เกียจยืน
ไม่ได้ป่วยอะไรหรอก หลีแนะนำให้เติมแคลเซียมให้ร่างกาย
เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงคนในครอบครัวจะได้อยู่กับเรานานนานนะจ๊ะ
อันดับสามราศีเมษชาวราศีเมษมันก็จะเหงาเหงาหน่อย
เพราะพี่แกจะเจอแบดเดย์เพราะพิษรักที่มันลึกลับอยู่ในหัวใจ
มีสิทธิ์นอนเซ็มเพราะทนความขมของชีวิตไม่ไหว
ถ้าชีวิตมันคมไปหลีแนะนำให้ไปเปิดตู้เย็นแล้วหยิบดับ
แล้วไปหาเอาใหม่ข้างหน้าได้ดีกว่าเก่าแน่นอน
นี่ไม่ได้ขายของนะเปล่าเลยเอ้าไปต่อค่ะ
อันดับสองราศีเมทุนพี่เมทุนช่วงนี้มีเกณฑ์หมดพลัง
เพราะจะเจอแบดเดย์จากการป่วยแบบนิดนิดไอไอจามจามแล้วจะหนักขึ้น
เป็นไอไอจามจามแล้วจะหนักขึ้นอีกเป็นไอไอไอจามจามจามโอ้
เล่นมุกแบบนี้คงไม่จบหรอกวันนี้ เอาเป็นว่าให้เติมกรดอะมิโนในร่างกาย
จะได้เพิ่มพลังให้กับชีวิตแล้วฟิตสู้งานกันต่อไป
หลีเป็นกำลังใจให้จ้าอันดับหนึ่งราศีดัตมิวเอ้ยไม่ใช่
เนี่ยขายของจนลิ้นพันกันเอาใหม่นะอันดับหนึ่งราศีกุม
พี่กุมมี่มีเกณฑ์แดดเดนักเกี่ยวกับสุขภาพ
จะมีอาการที่ช่วงท้องและลำตัวเรียกตามภาษาหมอ
ก็จะบอกได้ว่ามีอาการเกี่ยวกับลำไส้จะว่าไปแล้ว
ดวงชีอาการมาขนาดนี้หลีขอเสนอให้ไปร้านสะดวกซื้อ
แล้วหยิบขวดนี้มาเติมจุลินทรีย์จะได้ขับความทุกข์ออกจากร่างกายได้ลื่นปรืดลื่นปรืดลื่นปรืด
แน่นอนค่ะขึ้นมาเลยค่ะกับห้าอันดับราศีที่จะมีเกณฑ์แบดเดเซจนลม
อย่าลืมแชร์ไปเตือนเพื่อนเพื่อนจะได้เตรียมหาตัวช่วยได้ทันนะจ๊ะ
ถึงแม้เพื่อนเพื่อนอาจจะต้องเจอวันป่วยป่วยพังพังแต่ไม่ต้องกลัว เพราะเราสามารถดูแลตัวเองได้ด้วย